ก็ใครที่รู้สึกไม่สบายใจกังวลใจอยากจะไปแก้ชงก็ไปกันได้
ส่วนใครก็จะมีบางกลุ่มนั้นที่เขารู้สึกว่าเออปีชงมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เขาเลือกที่จะเชื่อว่าเราดูแลตัวเองแบบนั้นถ้าอย่างนั้นพาไปเที่ยวดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คือมันยังมีควันหลงหน้าหนาวอยู่นะที่ทางด้านเหนือ
พาไปขึ้นเหนือไปดูดอกไม้เมืองหนาวกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมที่เชียงใหม่อุทยานหลวงราชพฤกษ์
คือดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยมิ้นชอบอย่างหนึ่งคือสีสันเขาอะ
สดมันสดใสมาก ม่วงซะทีเดียว
นึกสภาพอากาศหนาวมันจะมีความเทาขาวใช่ไหม

สีชมพูสีม่วงสีแดงสีส้มแบบนี้

ใครที่ว่างก็ไปกันได้นะคะ
ที่สำคัญเนี่ยชมดอกไม้แล้วยังเคล้าเสียงเพลงสไตล์แจ๊ส
นี่เป็นเรือนกล้วยไม้อยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เขาบอกว่าก็เป็นการสร้างบรรยากาศให้กับนักท่องเที่ยว
ชาวไทยก็ดีต่างชาติก็ดี
ใครที่มาชมความสวยงามของดอกกล้วยไม้
ก็จะได้ฟังดนตรีกล่อมกล้วยไม้ให้ออกดอกสวยงาม
แล้วก็อยู่คงทนสไตล์แจ๊สและล้านนานั่นเอง
กล้วยไม้ที่มาจัดแสดงเนี่ยนะคะมีทั้งกล้วยไม้ไทยแล้วก็กล้วยไม้ต่างประเทศกว่า สามหมื่น ต้น
มีสายพันธุ์สามปอยหลวง ฟ้ามุ้ย แคทลียา แวนด้า
มิวโทนอปซิส ฟาลานอปซิส
ใครที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยแวะชมความสวยงามของกล้วยไม้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์กันได้เลย
กล้วยไม้เนี่ยสวยจริงๆนะเป็นดอกไม้ที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อของไทยเลยต่างชาติเขาก็ชอบกัน
ไปต่อกันที่ทุ่งดอกไม้ในสวนแก๊ปออร์แกนิกนะคะอยู่ที่บ้านคลองไซตำบลไทยสามัคคี
อำเภอวังน้ำเขียวนครราชศรีมา
มันเหมือนต่างประเทศเลย มาก
มาก ถูกต้องและเนี่ยคือไฮไลท์คือสะพานไม้มันเหมือนแบบไปวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
มันเป็นสะพานไม้ไผ่ทอดยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรผ่านทุ่งดอกปอเทืองแล้วก็ดอกคอสมอส
เนื้อที่กว่า สิบเอ็ด ไร่ แล้วฉากหลังเป็นภูเขาอะคือ perfect อะ
คือถ้าไปถ่ายรูปก็ถ่ายวันเดียวลงได้ทั้งปีอะค่ะ

นายพาณิชยพิษนอกเจ้าของสวนบอกว่าเขาปลูกผักปลอดสารพิษขายอยู่แล้ว
แต่อยากจะเพิ่มทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว

เลยตัดสินใจปลูกดอกไม้แล้วก็มีการทำสะพานไม้ไผ่เพิ่มเข้ามา
ใครที่มาซื้อผักก็จะได้ถ่ายรูปไปด้วย
ค่าเข้าชม ยี่สิบ บาทเท่านั้นมาได้ทุกวันเลยนะคะ
ใครอยากได้ภาพสวยใครบอกเอ๊ะปีใหม่นี้ยังไม่รู้จะมีภาพไหน
ปิดท้ายกันที่ทุ่งทานตะวันสีทองหนองทึงค่ะ
อยู่ที่ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
นักท่องเที่ยวก็แห่กันมาชมไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกัน
ถ่ายภาพโพสต์ลงโซเชียลกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
ซึ่งทางเทศบาลตำบลหัวนาคำเนี่ยเขาปรับพื้นที่สาธารณะที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ที่เคยเป็นแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นเปลี่ยนซะเลย
เปลี่ยนสีดำให้กลายเป็นสีเหลืองอร่ามเหลืองทองแบบนี้
ด้วยต้นทานตะวันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
เดินทางผ่านสายถนนกาลสินขอนแก่นได้แวะถ่ายรูปกันเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ
ไม่มีค่าบริการค่ะใครอยากลงไปถ่ายอยากจะเข้าไปชมความสวยงามไปได้เลยฟรี
ซึ่งดอกทานตะวันเนี่ยจะบานไปถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ
ยังมีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งพอดีเลย ก็ไปถ่ายรูปกันได้สวย ใช่ โอ้ย

กว่าหน้าจริงคือใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ฉันหน้าบวมหรือเปล่า ไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันค่ะน่าจะเล็กทันที ครับ

ไม่ต้องตบแอปไม่ต้องโหลดแอปไม่ต้องตบหน้าไม่ต้องบีบใดค่ะ
อากาศเย็นสบาย แต่ว่าชุมพรยังคงมีฝนตกเล็กน้อยนะครับส่วนหนองคายอากาศเย็นสบายมากเลยนะก็ส่งเข้ามาได้นะครับ โอ้ดีใจด้วย